เดียวกันกับตำรวจน้ำดีนายนี้คุณผู้ชมยังมีให้เห็นนะครับ
ไม่ใช่มีแต่เรื่องไม่ดีของตำรวจนะครับ นะฮะใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาไปเจอมีผู้ชายคนหนึ่งไปนอนฟุบอยู่ข้างทาง
ตำรวจท่านเป็นตำรวจจราจรเมืองโคราชก็ไปเห็นก็ไปปลุก
แล้วก็เอาขึ้นมานะพาซ้อนท้ายรถแล้วไปส่งถึงบ้านเลย
ส่งถึงบ้านเลยนะ เออถ่ายคลิปไปด้วยโอ้โห
คนในโซเชียลแห่ชื่นชมกันใหญ่เอาไปดูภาพเลยครับ ค่ะ
ลุกเร็วลุกลุกลุกบ้านอยู่ไหนลุกเร็ว ลุกมานอนศาลาเร็ว
ลุกลุกลุก ลุกลุกเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวรถเหยียบ
ไม่รู้เป็นมาเป็นไปยังไงนี่ไปนอนตากแดดแบบนี้ฮะ
ไม่ไหวตะวันมันแยงตาแล้วค่ะ เออยังไงเนี่ยฮะ

คุณผู้ชมก็คงจะถามเหมือนคุณมรุดีเมาหรือเปล่า นั่นน่ะสิ
หรือเป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่าทำไมมาล้มฟุบตรงนี้คนเดียว ค่ะ
ภาพที่เห็นเป็นเหตุการณ์ที่ดาบตำรวจสมเกียจเบลเยี่ยมครับ
เป็นพบหมู่จราจรสพวังน้ำเขียวนะฮะ
จังหวัดนครราชศรีมาครับกำลังปฏิบัติหน้าที่เลย
ในเรื่องของการอำนวยการจราจรนะ
บริเวณถนนสายสามศูนย์สี่วังน้ำเขียวฝั่งขาเข้าเมืองโคราชนะฮะ
เพราะว่าช่วงนี้คนเดินทางเยอะเส้นทางนี้รถติดมากนะฮะ
เพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวก็เยอะด้วยนะฮะเขาก็ไปเจอไปเจอผู้ชายคนนี้
ไปนอนฟุบล้มฟุบอยู่ข้างทางพร้อมกับรถก็เลยพยายามไปเรียกเอาลุกลุกลุกขึ้นมา
นะฮะไปนอนอยู่แบบนั้นนะฮะก็ให้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ให้ไปนอนพักที่สาราตรงนี้ก่อน
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะมีการเกิดอุบัติเหตุซ้ำนะฮะชายคนนี้เนี่ย
นะฮะเขาก็ถามไปถามมาพอจะทราบว่าขี่รถจักรยานยนต์มา
แต่จู่หน้ามืด ไม่รู้ว่าอาจจะพักผ่อนน้อยอาจจะอะไรก็ตามทีแดดก็ร้อนนะ
หน้ามืดก็เลยไปเป็นลมล้มอยู่ข้างทางนะฮะดาบตำรวจสมเกียจก็เลยเข้าไปช่วย
เรียกให้รู้สึกตัวแล้วก็ช่วยประถมพยาบาลก่อนในเบื้องต้นให้ฟื้นคืนสติกลับมา
นะแล้วก็ไปนั่งพักนอนพักหลบแดดที่สาราก่อนค่ะหลังจากนั้นพาซ้อนท้ายรถตำรวจนะฮะ
กลับไปส่งที่บ้านบ้านเขาก็อยู่ในพื้นที่ของบ้านสวนห้อมนะฮะ
ตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัด นครราชสีมา เห็น ไหมก็นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ตำรวจไปอ๋อนี่ นะ อ๋อ จังหวะ
พาไปส่งบ้านถึงที่เลยนะคะ ตำรวจก็ถ่ายไม่แน่ใจตำรวจ ขับรถตามใช่ไหม
แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยใช่ไหมซ้อนมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งไปนะฮะชาวบ้านที่เห็นก็บันทึกภาพเอาไว้
ตำรวจขับนะฮะคนนี้ก็ซ้อนไปชาวบ้านก็บันทึกภาพไปแล้วก็เอาไปลงในโซเชียลก็ชื่น
ชมกันใหญ่เลยโอ้โหดีจังเลยครับตำรวจทำงานเพื่อสังคมนะ
ทั้งเรื่องของจราจรวันหยุดก็ไม่ได้หยุดแถมยังมีกระจิกกระใจช่วยเหลือประชาชน
พาไปส่งถึงบ้านด้วยนี่แหละสมกับคำพูดที่ว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราช
ทำงานเพื่อประชาชนก็ต้องชื่นชมจากใจแล้วกันนะฮะ
เป็นกำลังใจให้กับตำรวจทุกนายและคนที่ทำงานวันนี้ด้วยนะครับ
ชมจริงนะคะเรื่องดีเราก็อยากนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยเหมือนกัน